ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะที่สุรินทร์ค่ะช้างพังโยค่ะที่ถูกขโมยไป
แล้วเอาไปขายไกลถึงปางช้างที่ภูเก็ตเจ้าของตามหาอยู่สิบแปดปี
สิบแปดปีไม่ย่อท้อในการตามหาแล้วสุดท้ายคือเจอจริงจริง
เมื่อวานนี้เจ้าของได้เจอกับช้างแล้วอะค่ะโอ้โหเขาทราบซึ้งนะ
เขารอคอยที่จะเจอกันมานานนะคะเดี๋ยวลองไปดูภาพกันก่อนค่ะ
เขาฉลาดนะครับเป็นยังไงเขาเขาจะ
เราได้ไหมครับ ได้ก็ดูผมไปจับไป

เจ้าของคือน้ำตาไหลเลยอะตาแดงเห็นไหมคะน้ำตาไหลแบบเนี้ย
เกตที่ตาของช้างนะคะพังโยค่ะ
มีน้ำไหลออกมาแต่เราไม่แน่ใจนะว่าคืออะไร
หลายคนบอกว่าเอ๊ะช้างก็ร้องไห้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่คือก็ต้องบอกว่าเป็นสิบแปดปีที่รอคอยของหนึ่งคนกับหนึ่งช้างอะ
คุณผู้ชมถ้าใครมีความรู้เรื่องช้างนะส่งข้อความมานะว่า
ช้างร้องไห้หรืออะไรคือเป็นน้ำไหลออกมาจากดวงตาของ

ค่ำเมื่อวานนะคะรถบรรทุกช้างพังโยไปถึงที่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์

เจ้าของก็ดีใจน้ำตาไหลเนี่ยภาพตอนที่รถมาถึง
รอต้อนรับการกลับมาของพังโยค่ะ

คือช้างพังโยเนี่ยถูกคนร้ายขโมยไป
ปีก่อนคือตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้า
เจ้าของเขาตามหามาตลอดค่ะ
ตามหามาอย่างต่อเนื่องเลย
มารู้ว่าพังโยถูกเอาไปขาย
ปางช้างแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลฉลองจังหวัดภูเก็ต
ก็เลยนำเอกสารหลักฐานไปตรวจสอบที่ปางช้าง
ทางเจ้าของแจ้งว่าก็ซื้อมา
ซื้อมาอย่างถูกต้องเจ้าของที่ปางช้างอะนะ
เขาบอกเขาซื้อมาหนึ่งล้านสี่แสนบาท
ตอนแรกจะไม่ยอมคืนพังโยให้

เจ้าของช้างฟ้องศาลเลยนะคะคุณผู้ชม
ฟ้องศาลจังหวัดภูเก็ตแล้วก็โอ้โห
เป็นคดีความสู้คดีกันจนถึงสารดีกา
ดูสิคะความไม่ย่อท้อของเจ้าของช้าง
สู้คดีไปถึงสารดีกา
กันยายนที่ผ่านมาสารนัดอ่านคำพิพากษา
ตัดสินให้เจ้าของช้างชนะคดี
ได้ช้างคืนก็เลยได้เจอกันอย่างที่เห็นภาพ ค่ะ
ในวันเรียงเงินคือเจ้าของช้างค่ะ
บอกว่าดีใจมากที่ได้ช้างพังโยกลับมานะคะ
จากกันไปนานสิบแปดปีได้เจอกันตื้นตันใจมาก
เขาจำเราได้เขารู้จักเรา
เจ้าของช้างบอกแบบนี้ว่าเขาจำเราได้จริง
ขอบคุณชาวสุรินขอบคุณชาวช้าง
ขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือให้กำลังใจในการต่อสู้
สิบแปดปีค่ะสู้คดีจนถึงสารดีกาค่ะ

ตอนนี้ในวันก็บอกว่าให้ช้างได้พักหายเหนื่อยก่อนนะคะ
แล้วก็จะนำช้างพังโยไปไหว้บอกกล่าว
อนุสวรีพระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวาง
เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ต่อจากนี้ก็จะไม่ให้พังโยทำงาน
เพราะพังโยตอนนี้ก็อายุเยอะเหมือนกัน

แต่จะเป็นครูสอนให้รู้จักชีวิตความเป็นอยู่ของช้าง
ให้เด็กได้มาเห็นได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของช้าง

วินาทีที่แบบช้างลงจากรถแล้วได้เจอกับเจ้าของ กันนะคะ